ใช่ครับก็คุณสรพงษ์ชาตรีนะครับเสียชีวิตแล้วนะฮะ
เพราะว่า พี่เอกเนี่ยเป็น มะเร็งที่ปอดนะครับ
ก่อนอันนี้ก็มีข่าวคราวมาเรื่อยนะครับว่าพี่เอกนั้นป่วยเป็นมะเร็งนะฮะ
ตอนแรกก็มีความสับสนหลายท่านก็บอกว่าเป็นมะเร็งที่สมองนะครับ
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยได้มีการยืนยันนะฮะว่าเป็นมะเร็งที่ปอด
ล่าสุดเสียชีวิตแล้วนะครับที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
ประวัติของคุณเอกสรพงษ์ชาตรีต้องบอกว่ามีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะคะ
ในช่วงปลายยุค เจ็ดสิบ ถึงกลางยุค แปดสิบ
แล้วก็ยังคงทำอาชีพการแสดงมาจนถึงปัจจุบันนะคะ
แล้วก็ได้รับเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงในปีพศ สองพันห้าร้อย
เมื่ออายุได้สิบเก้าปีเนี่ยค่ะก็ได้พบกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล
ก็มีการชักชวนกันมาแล้วก็มาอาศัยอยู่ที่วังละโว
ของพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าอนุสรมงคลการสรพงศ์
เริ่มงานแสดงครั้งแรกนะคะเมื่อปีพศสองพันห้า
เริ่มจากการเป็นตัวประกอบค่ะแล้วก็เป็นเด็กยกของในกองถ่ายละคร
เรื่องนางไพรตานีมีการฉายทางช่องเจ็ดนะคะ
แล้วก็เล่นเป็นตัวประกอบในละครห้องสีชมพูและหมอผี
โดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลเป็นผู้กำกับ
ส่วนชื่อสรพงษ์ชาตรีค่ะที่ใช้ในการแสดง
ผู้ตั้งให้ก็คือพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าอนุสรมงคลการ
และหม่อมเจ้าอุบลยุคลณอายุทยา
โดยคำว่าสอนเนี่ยค่ะมาจากอนุสรมงคลการ
พงศ์มาจากสุรพงศ์โปร่งมณี
ก็เป็นผู้ที่พามาฝากตัวกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนั่นแหละค่ะ
แล้วก็ชาตรีเนี่ยมาจากชาตรีเฉลิม
อย่างไรก็ตามคุณสรพงศ์ได้รับรางวัลทางการแสดงจากหลายสถาบันด้วยกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรสวดี
ดารานำชายยอดเยี่ยมจากเรื่องสัตว์มนุษย์ชีวิตบัตรซบ
รางวัลสุพรรณหงษ์ดารานำชายยอดเยี่ยมจากภาพยนตร์เรื่อง
ถ้าเธอยังมีรักและมือปืน

พี่เอกก็จากไปอย่างสงบเนาะ ครับ

มันเศร้าอะก็คือถือว่าปูชนียบุคคลของวงการบันเทิงเราเลยแหละ

ก็อย่างที่บอกนอกจากงานในวงการบันเทิงเนี่ย
พี่เอกเขายังได้ก่อตั้งมูลนิธิสมเด็จพุทธาจารย์โตพรมรังศรี
หรือที่เรารู้จักกันดีว่าวัดสรพงศ์นะ
เวลาเขาเรียกกันวัดสรพงศ์วัดสรพงศ์อย่างเงี้ย
ซึ่งห่างจากตัวเมืองนครราชศรีมาประมาณสักสี่สิบสองกิโลเมตร
โดยเจ้าตัวเนี่ยเคยบอกว่าสถานที่แห่งนี้เป็นมูลนิธิไม่ใช่วัด
แต่คนทั่วไปก็จะเรียกแบบเข้าใจง่ายว่าวัดหลวงพ่อโต
เจ้าตัวเนี่ยมักจะมาประจำอยู่ที่นี่
ในช่วงสุดท้ายก่อนที่จะจากจากโลกนี้ไปก็จะไปอยู่ที่นี่นะครับ
ซึ่งได้เสียชีวิตอย่างสงบในวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ระดับตำนานนะฮะ
มีผลงานการแสดงมากมายจริงเลย
เนี่ยครับดังมากนะฮะ คือคุณสรพงษ์ชาตรีนี่ดังมากๆเลย
อดีตนี่คือเป็นโอ้โหพระเอกเบอร์หนึ่ง

คือเมื่อก่อนนี้ก็จะมีคุณคุณหลังจากคุณมิตรชัยบัญชาเสียชีวิตไปนะฮะ
ก็จะมาเป็นคุณสมบัติเมธานีนะครับคุณกรุงศรีวิรัยเนี่ยอยู่ในช่วงรุ่นรุ่นกัน
แล้วก็จะมาต่อด้วยนี่แหละฮะทางฝั่งคุณสรพงษ์ชาตรี แล้วก็จะมีคุณทูลหิรัญทรัพย์อืม

ประมาณนั้นรุ่นพี่ตั๊กมายุลาเลย

นี่คุณมุรดีนี่คือรุ่นหลังคุณมุรดีรุ่นหลังของพี่เอก

เมื่อก่อนก็เป็นสรพงศ์นวรัฐ

คืออยู่ในยุคยุคเดียวกัน
ในยุคที่วงการบันเทิงระบุเบิกใหม่เลยอะเนาะ

ของคุณทัศวรรณเสนีวงศ์ ณ อยุธยา นี่กับทางคุณนวรัตน์ยุคตนันนะฮะ อืม
นี่เห็นไหมสมบัติกรุงสรพงศ์ มีพิสมัยแล้วก็คุณอรัญญานะ
นี่คือแบบตัวท็อปเลยนะในอดีตนี้นะ เนอะนี่ตัวท็อปนะ จริงๆเนาะพี่เนาะ นี่
ซึ่งหลังเนี่ยสิบปีหลังเราจะเห็นว่าพี่เอกเนี่ยจะไปทุ่มเทกับการสร้าง หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ธรรมะอย่างเต็มตัวก็จะกลับมาเล่นบ้างเฉพาะของท่านมุ้ย
จะกลับมาของท่านมุ้ยถ้าท่านมุ้ยทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะกลับมา
แต่หลังท่านมุ้ยก็ไม่ได้ทำทำผลงานละครหรือภาพยนตร์เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงเขาบอกว่าพี่เอกเต็มที่กับการไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมของเขา
ที่สี่คิ้วเลยนะฮะ ก็ขออะไรกับการจากไป
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา